ครับ ศึกพระสงฆ์นะครับแล้วต้องบอกว่าทั้งสองรูปเนี่ย
ต้องถือว่าเป็นพระสูงอายุแล้วโอ้โห
แย่งชิงบินทบาทคือแย่งที่ยืนกัน
ฉันอยากยืนหน้าตลาดอีกคนบอกว่าฉันไม่ยอม
นะฮะคว้าหินทุบหัวเลือดอาบเลยคุณผู้ชมครับไปดูข่าวนี้กัน
ตีห้าครึ่งของวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ

ในตะบนเสาทงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
นี่ครับโอ้โหท่านเลือดอาบเลยฮะ

ครับได้รับบาดเจ็บหน้าตาบวมปูดเลือดเต็มหน้าท่านเลยฮะ
แล้วที่หน้าผากนะครับกับศีรษะมีแผลแตกชะกัน
เดินมาขอความช่วยเหลือจากรอปภนะครับ
บอกว่าถูกพระที่มาจากวัดเดียวกันใช้ก้อนหินทุบหัว
หลังจากทะเลาะกันเรื่องจุดที่จะยืนรอรับบินทบาท
หน้าตลาดบางใหญ่ฮะเอาลองฟังพระละไมท่านเล่าก่อนฮะ ไม่ไม่ไม่ได้เดินล้มเองนะ ไม่ได้ล้มมันฟาดเราสิลุกมาเปี้ยงเปี้ยงเลยเนี่ย มันฟาดแล้วมันอะไรคนฟาดมันอยู่ไหนอะ
อ้าวจับใจความอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมจะเล่าให้ฟัง
คือพระละมัยเนี่ยท่านเล่าบอกว่าทะเลาะกันเรื่องการยืนรับบิณฑบาตโดยพระรูปที่ทำร้ายท่านเนี่ยนะอยากจะมายืน
บินทบาทตรงที่หน้าตลาดโดยอ้างว่าพระละมัยน่ะท่านไม่มี
บาทท่านไปยืนฝั่งตรงข้ามตลาดไหม ต่อมารปภโทรไปแจ้งครับโทรไปแจ้งกู้ภัยให้นำตัวพระ
โรงพยาบาลจุฬานะครับร้อยตำรวจโทจักริดโดรนตำรวจสนบางใหญ่นะฮะ
ร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับบอกว่าขณะนี้ทราบแล้วนะว่าพระที่ทำร้ายพระละมัยเนี่ย
คือพระพิสุทธิ์อายุท่านก็ไม่น้อยเหมือนกันฮะอายุหกสิบปีแล้ว
เป็นพระที่มาด้วยกันจากจังหวัดสระบุรีมาพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งย่านบางเขน
แล้วก็จะมายืนบินทบาทนะครับที่หน้าตลาดบางใหญ่
ด้วยกันทุกเช้านี่แหละโดยพระพิสุทธิ์ท่านเนี่ยนะครับ
ยืนอยู่อีกฝั่งถนนแล้วก็คงเห็นว่าจุดที่พระละมัยท่านยืนเนี่ย
คนใส่บาทเยอะจะขอสลับที่ยืนบินทบาทตกลงกันคงจะไม่ได้
ทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายกันดังกล่าวครับตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวพระพิสุทธิ์
มาสอบสวนแล้วคงต้องดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ